โชคดีโชคดีสุขเกษมเปรมปรี ขอให้รวยขอให้รวย ขอให้รวยขอให้รวย สวัสดีครับ สวัสดี ครับพบกับพวกเราทางหน้าจอไทยรัฐทีวีแบบนี้กับรายการที่จะเผยเคล็ดลับการทำเงินใหม่ๆ สวัสดีค่ะ เปิดไอเดียรับทรัพย์เด็ดๆ และเรื่องราวสร้างแรงบันดาลใจจากเศรษฐีรุ่นใหญ่ ดูก่อน รวยก่อนกับรายการ
พวกคุณครับแม่เนยกับพี่อาร์มครับ
ชอบเที่ยวตามสวนไหม

กับเนยเลย ชอบมาก ถึงขั้นไปปลูกสวนกล้วยด้วยตัวเอง ทำไมฮะ ถึงขนาดที่ว่า
เหรอเลยมีสวนกล้วยสวนผลไม้แล้วก็ชอบปลูกผักคือชอบเป็นคนข้างใครแบบ
พูดแบบนี้อีโคอะ เดี๋ยวก่อนพอบอกตัวเองชอบสวนก็เลยไปเหมาสวนเป็นของตัวเอง
โอ้โห สุดยอดเลยเอางี้ ผมก็ชอบเหมือนกัน มันมีอยู่แล้วด้วย ผ่านไปก่อนเรื่องนี้
มีโอกาสจะไปคือถ้าเป็นไปได้นะผมเนี่ยจะไปเที่ยวมันทุกเดือนเลย
จริงอยากจะพาพวกคุณสองคนนะครับไปเที่ยวสวนอันนี้เป็นสวนกล้วย
ที่มีชื่อว่าบาราน่าฟาร์มที่นี่นะครับคือบาราน่าฟาร์มนะฮะแห่งบ้านทุ่งสมอ
อำเภอพนมทวนจังหวัดกาญจนบุรีครับครับส่วนกล้วยนี้นะฮะอยู่บนพื้นที่ทั้งหมดสิบสามไร่เลยนะครับ
ครับต่อยอดจากธุรกิจโอท็อปกล้วยทอดกรอบ และมาปรับเปลี่ยนให้เป็นร้านอาหารกึ่งคาเฟ่ในสวน
ที่ถูกใจสายเขียวใครที่เป็นแนวชอบเดินสวนเนี่ยนะครับสามารถซึมซับบรรยากาศชาวสวนเลย
โดยที่บานาน่าฟาร์มแห่งนี้นะครับจะมีการสร้างกระท่อมหลังเล็ก
มันดูแบบว่านั่งไปวิวดีมากนะคะและที่ดึงดูดไม่แพ้กันนะครับ
อันนี้เป็นไฮไลท์ของเขาเลย คือสะพานยอดกล้วย นะคิดที่มาจากว่าตัวเขาเองเนี่ยครับ เหรอ อ่า
เขามองดูสวนตัวเองแล้วรู้สึกว่าเออสวนฉันนี่สวยมาก

ก็เลยอยากให้คนที่มาเที่ยวเนี่ยนะครับได้เห็นความสวยงามนี้ในมุมเดียวกัน

ก็เลยไปสร้างสะพานขึ้นมาทำให้คนไปยืนมองจากยอดเห็นวิวแบบสูง

น่าไปค่ะมีร่องเรือด้วยอะดูดิ

วันนี้แบบอุ้ยดีจัดรายการแบบนี้ได้ไอเดียเลย

ล้อเล่นค่ะคุณผู้ชมมันได้ไอเดียจริงนะ
อย่างเรามีสวนอย่างอื่นก็สามารถมาปรับเป็นไอเดียตรงนี้ได้เหมือนกันค่ะ
นี่ก็เป็นไอเดียทำธุรกิจอีกไอเดียหนึ่งนะครับจากรายการของเราครับ
ไหนไหนก็พูดถึงเรื่องของกล้วยแล้ว

งั้นผมต่อยอดด้วยเรื่องของกล้วยแล้วกัน
เรื่องของกล้วยที่จะพูดถึงเนี่ยมันมีวิธีการที่ไม่ธรรมดา

ปลูกกล้วยปลูกเนี่ยส่วนใหญ่เอารากลงดินใช่ไหม

คิดแบบแหวกแนวไปเลยกลับหัวครับ
เอารากชี้ฟ้าเอายอดทิ่มดินก็ปลูกได้

อันนี้เรื่องจริงมีคนที่เขาทำแบบนี้แล้วมีเกษตรทฤษฎีใหม่
แล้วเขาทำตามทฤษฎีนี้แล้วสามารถปลูกเป็นกล้วยขึ้นมาได้จริงคุณผู้ชมครับ
เทคนิคนี้เขาเรียกว่าการปลูกกล้วยกับหัว
พี่โตหนุ่มหล่อศรีสะเกดเจ้าของเพจอีสานร่มเย็นคนนี้แหละครับ

เขาเนี่ยนะเริ่มปลูกกล้วยแบบกลับหัวเมื่อปีก่อนนี่เอง

เรียกว่าเป็นการพิสูจน์ทฤษฎีตามที่ได้ฟังจากปราชชาวบ้านมา
แล้วเขามาลองทำเองเห็นไหมเมื่อกี้ฝังกบลงไปแล้ว

แล้วก่อนที่เขาจะฝังกบเอากล้วยเนี่ยลงไปเนี่ยที่เอายอดลงไปแล้วเอารากชี้ฟ้าเนี่ยนะครับ
เขาจะต้องเลือกเฉพาะต้นกล้วยสาวคือยังวัยรุ่นทีนเอส

และที่สำคัญกล้วยที่จะเอามาปลูกเนี่ยต้องเป็นกล้วยที่ยังไม่ออกลูกนะ

แล้วก็ต้องขุดออกมาทั้งรากเลย

เริ่มที่จะโผล่พลวดแทงยอดออกมาแล้ว
คือถ้าหน้าฝนนะเขาบอกแบบนี้ว่า

น้ำมันจะชุ่มมันจะเน่าไง
แล้วมันเนื้อมันกลับหัวแล้วเวลามันจะงอกขึ้นมามันยังไงครับผม

เขาบอกว่ามันจะทำหน้าที่ดูดสารอาหารเหมือนเดิม

ต้นเก่ามันก็ย่อยสลายเน่าไปไง

เขาเรียกได้สารอาหารเจ้มจ้นมาก

แล้วพี่โตคนที่เขาลองทดลองปลูกเขาบอกว่าผลออกมาดี
ลำต้นที่ใหญ่แข็งแรงกว่าการปลูกแบบปกติแบบหน่อเยอะ

สำหรับการปลูกแบบนี้คือมันเหมาะมากสำหรับเกษตรกรที่ต้องการ
หน่อในปริมาณที่มันมาก

เอาไปขยายพันธุ์ในการปลูกต่อไงครับ

หรือว่าต้องการจะปลูกเพื่อขยายพันหน่อ
เพราะว่าการปลูกกลับหัวครั้งหนึ่งเขาบอกใช้เวลาแค่หนึ่งถึงสองเดือน

ให้เราได้ติดตามแล้วก็ถ่ายคลิป

แฟนเพจอีสานร่มเย็นนะครับ

ดี ชอบ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ถ้าคิดถึงเรื่องผู้หญิงอะ

กลับมาค่ะวันนี้เนยจะพาไปดูจานกาบหมากค่ะ

ซึ่งอันนี้นะคะเขาทำมาตั้งแต่แบบยี่สิบกว่าปีแล้ว
มาฟังไอเดียกันนะคะว่ามีจุดเริ่มต้นยังไงบ้างค่ะ ดีฮะ
นี่เลยค่ะจานกาบหมากนะคะสวยที่เราเห็นคุ้นตากันนะคะ
มีขายเยอะแยะมากมายเลยแล้วก็ไม่ได้เพิ่งจะมีแค่ช่วงเทรนด์สี่ห้าปีนี้นะ
เขามีมานานแล้วค่ะยี่สิบกว่าปีแล้วและที่สำคัญเนี่ยเป็นเจ้าแรกในไทยด้วยนะคะ
ครับผมเขาเลยเกิดไอเดียนะคะต่อยอดเป็นภาชนะสำหรับเป็นทำขันโตกอะไรอย่างนี้นะคะ
ซึ่งเขาก็ทำอยู่แล้วด้วยเขาอยากจะลดโลกร้อน
ลดการใช้โฟมลดการใช้พลาสติกอะไรอย่างนี้นะคะ
แล้วก็เป็นภาชนะที่สวยงามด้วยนะคะดูสิมันดูดีแข็งแรงนะคะ
แล้วก็เขาใส่อาหารได้ทุกประเภทเลยน้ำร้อนน้ำเย็นคือได้หมดเลยนะคะ
ที่สำคัญคือไม่มีสารตกค้างเลยค่ะ
ก็มันเป็นธรรมชาติร้อยเปอร์เซ็นต์ธรรมชาติ
เปอร์เซ็นต์นะคะแล้วก็ขึ้นรูปได้ดีด้วยถ้าเทียบกับพวกแบบว่าใบตองชานอ้อยอะไรอย่างนี้

ใช่ค่ะทนแข็งแรงมากเลยนะคะทนความร้อนได้ถึงสองร้อยองศานะคะ

แกนิคแท้เลยแจ๋วมากครับ
ดีมากเลยพอทำแล้วเนี่ยคนก็สนใจซื้อทีนี้ก็สร้างรายได้มหาศาลเลยนะคะก็
เป็นกรอบเป็นกรรมเลยทีเดียวแล้วก็ส่งออกด้วยค่ะ
ส่งออกไปยังต่างประเทศด้วยเหรอ?
ใช่ค่ะนี่เลย ดีมากมากเลยนะคะ สุดยอดสุดยอดนะฮะ
ใครสนใจจานกาบหมากนะคะสามารถเข้าไปดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ เฟซบุ๊คแฟนเพจนะคะ
จานกาบหมากวีรสาค่ะ
อย่างที่บอกนะครับว่าสิ่งรอบตัวเราเนี่ยสามารถเป็นธุรกิจเป็นเงินได้หมด
ใช่อันนี้ฮะกาบหมากทำเป็นจาน
คุณผู้ชมครับใครมีไอเดียที่จะนำสิ่งรอบตัวหรืออะไรง่ายแถวบ้านเนี่ยมาเปลี่ยนเป็นเงินทำธุรกิจได้

คุยกันมาถึงตอนนี้แล้วเนี่ยผมเนี่ยนะรู้สึก

ทีมงานคะขอน้ำแดงค่ะ

น้ำแดงผมไม่กินแต่ผมก็เป็นคนหนึ่งที่ติดความหวานนะติดความหวาน
จริงคือของหวานน้ำหวานที่ผมชอบทานเนี่ยก็คือน้ำอ้อย

เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะพาไปดูคนคนหนึ่งที่เขาคิดค้นเรื่องของการทำน้ำอ้อยออกมา
คือเขาเนี่ยนะครับบอกเลยว่ามีความรู้ความสามารถในการปลูกอ้อย
ปลูกยังไงให้อ้อยใหญ่ ยาวน้ำเยอะ
เชื่อว่าคุณผู้ชมเนี่ยอยากจะรู้แล้วเคล็ดลับของเธอในการที่จะทำให้อ้อยนั้นมีผลิตภาพผลิตผลที่ดีมากขนาดนี้
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมพาไปที่สวนของเธอเลยดีกว่าครับ
เจอแล้วโอ้โห สวัสดีครับลำ ครับ

สายพันธุ์นี้สำหรับเหมาะกับการคันน้ำโดยเฉพาะ

ได้เยอะยิ่งรวย สามารถขายได้เยอะ
อ้อยกอกอหนึ่งของเขามันสร้างมูลค่าได้เยอะมาก
หนึ่งกอเนี่ยนะคะหนึ่งลำเนี่ยถ้าหนักถึงสี่กิโลเนี่ย
เราจะคั้นน้ำได้เนี่ย เก้าจุดหก ขวด สามร้อยสามสิบหก บาท
สามร้อยสามสิบหกบาทคูณด้วยยี่สิบสิคะ คูณด้วยยี่สิบ
หกพันเจ็ดร้อยยี่สิบบาท ผมอยากเห็นแล้วเกินตอนคั้นน้ำออกมา
เห็นบอกว่ามันใหญ่ยาวน้ำเยอะอยากรู้น้ำมันเยอะจริงไหม ไปค่ะ

บอลไม่เตะหรอกแต่เตะคนถามเนี่ย
โอ้โหโอ้โห

วิตามินอาหารสารอาหารเนี่ยเขาอยู่ที่เปลือกค่ะ
คอแห้งอยากดื่มน้ำอ้อยแล้ว

ก็ใส่เข้าไป อ๋อใส่เข้าไปอย่างงี้ค่ะ

แล้วดื่มแบบสดอันนี้ไม่ต้องแช่เย็นให้เสียเวลา

ก็มาจากปุ๋ยค่ะสูตรอวตาร
มันเป็นปฏิบัติการฟื้นคืนชีพดินและน้ำที่ที่ตายแล้ว
ฟื้นให้มันมีชีวิตกลับคืนขึ้นมาใหม่
ไม่ได้ใช้เฉพาะกับอ้อยด้วยใช้ได้กับพืชผักอื่นทุกชนิด

ส่วนผสมของอวตารเนี่ยคือ
ดินเทพประกอบด้วยพืชสดต้นกล้วยก็ได้ย่าก็ได้กระถิ่นก็ได้
ส่วนของสมุนไพรมะรุมหนานเฉาเว่ยข่าตะไคร้ชัยยาบรเพชรสะเดา
จากนั้นเนี่ยเราจะเอามาปั่นเป็นแบบนี้เล็กแบบนี้
สัตว์ค่ะผสมกัน ทีนี้เนี่ยพอเขาเข้ากันแล้วเนี่ย
เราก็จะใส่ส่วนผสมของ น้ำเทพลงไป อะไรครับ
น้ำเทพเนี่ยจะเป็นจุลินทรีย์สายพันธุ์ชั้นนางพญา
เขาจะเข้าไปปรับสมดุลให้ดินและน้ำจากกดด่างให้กลายเป็นกลางได้
แล้วก็ดึงธาตุอาหารเนี่ยให้กับต้นไม้ได้กิน
นี่คือดินเทพเราได้มาแล้วซึ่งดินเทพ

ไอ้ที่มันเป็นลูกกลมคล้ายลูกบอลลูกปิงปองอะไรนั่นน่ะ

สามเซียนเทพเนี่ยเขาจะอยู่ในดินได้นาน สามถึงหก เดือน

ในการที่เราจะดูแลต้นไม้ของเราเนอะ
ส่วนผสมของเขาก็คือมีมูลสัตว์
อีกอันหนึ่งก็คือไอ้สูตรที่เราทำไปแล้วเมื่อกี้
คือดินเทพเสร็จแล้วเราก็จะใส่ลำ
ที่เด็ดคือที่แดดนาเกลือ
ตัวนี้เนี่ยเขาจะเป็นสาหร่ายชนิดหนึ่ง
ขึ้นอยู่ที่นาเกลือช่วยทำให้ผลไม้มีรสชาติที่หวาน

ใส่ส่วนผสมของสูตรน้ำ

น้ำเทพสูตรไล่แมลงกากน้ำตาล
น้ำหมักปลา น้ำหมักผลไม้
เอามาผสมกันหมดจนกลายออกมาเป็น

อันนี้เราจะเก็บไว้เนี่ยเจ็ดถึงสิบห้าวัน
วิธีการใช้นะคะถ้าสมมุติกระถางใหญ่
เราสามารถฝังได้สามเศร้าเลย

แล้วเราลดน้ำแล้วก็ทุกวันเราก็ลดแค่นี้

โอ้โหวันนี้ได้ความรู้เยอะแยะมากมายเลยนะ

และที่สำคัญได้รู้เรื่องของน้ำอ้อยของที่นี่

ครับค่ะ

เห็นถ้าคุณดื่มน้ำอ้อยในสวนแล้วนี่

คือมันหวานหอมแล้วก็อร่อยจริงนะครับ
บอกได้คำเดียวว่าใครสายหวาน

อยากจะได้เทคนิคเรื่องของการปลูกต้นไม้
ปลูกอะไรต่างให้ได้ผลผลิตที่ดี

คุณผู้ชมคะความสนุกของเรายังมีต่อนะคะ

แต่ว่าตอนนี้นะครับให้พี่อาร์มเนี่ยฮะ

โอ้โห เฮ้ยยามทำอะไรเนี่ยส่องอยู่ได้คุณผู้ชมมาแล้ว

เขาบอกว่าไม่ใช่หม้อไฟธรรมดานะที่พวกคุณถืออยู่เนี่ย
หม้อไฟเงินล้านแล้วไม่ใช่เงินล้านเฉย

มันอาจจะเป็นหม้อไฟมงคล
คล้ายกับอ่างน้ำมนต์ก็ได้ที่จะไปส่องหาเลขเด็ด

ไม่จำเป็นต้องใช้ความศักดิ์สิทธิ์หรือว่าใช้เลขเด็ดใช้โชคอะไรเลย
ใช่สร้างเงินสามร้อยล้านด้วยฝีมือล้วน
มายังไงติดตามชมครับ
อย่าเพิ่งเข้าใจผิดว่าหม้อไฟให้เลขนะครับ
เพราะจริงแล้วหม้อไฟทั้งสามหม้อ
คือจุดเริ่มต้นเส้นทางความสำเร็จของหัวปลาช่องนนทรีย์นั่นเอง
หัวป่าช่องนนทรียินดีต้อนรับค่ะ
ถ้าพูดถึงร้านอาหารหัวปลาหม้อไฟแล้ว
ไม่มีใครไม่รู้จักหัวปลาหม้อไฟช่องนนทรีย์แน่นอน
จุดเริ่มต้นของหัวปลาหม้อไฟช่องนนทรี
เกิดจากผู้หญิงตัวเล็กคนนี้
คุณแป๋วลิมรัตนการที่รักในการค้าขาย
และอยากจะเปิดร้านขายข้าวต้มเล็ก

แต่ปัจจุบันกลับกลายเป็นธุรกิจ
ที่มีรายได้รวมต่อปีหลักร้อยล้าน
จุดเริ่มต้นของหัวปลาช่องนนทรี

เริ่มขายวันแรกเป็นเพิงหลังคาจาก

หัวปลาช่องนนทรีมีวันนี้
ไม่คิดว่าจะได้ส่งลูกเรียนหนังสือต่างประเทศได้ถึงสี่คนค่ะ
เราได้ดูแลลูกน้องที่อยู่กับเราเกือบหกร้อยคน
อาณาจักรของเราไม่ใช่มีเฉพาะที่พระรามสาม

และบนห้างอีกสองสาขาค่ะ

วันนี้หลักร้อยล้านต่อปี
จากร้านค้าริมทางสู่ธุรกิจร้านหัวปลาหม้อไฟที่ใหญ่ที่สุดในประเทศ
อะไรที่ทำให้เธอเติบโต
อะไรที่ทำให้เธอก้าวเดินอย่างมั่นคง
เบื้องหลังความสำเร็จของเธอคืออะไร
มาทำความรู้จักกับเศรษฐีคนนี้ไปพร้อมกันเลยครับ
ไม่น่าเชื่อเลยนะครับธุรกิจสามร้อยล้าน
มีจุดเริ่มต้นจากผู้หญิงตัวเล็กคนนี้เหรอ?

ขอเชิญแม่แป๋วริมรัตนาการครับ
มาร้อนเลยนะคะระวังนะคะ

ถ้ากินขนาดนี้เราแนะนำเมนูกันเลยไหมคะ

แนะนำเมนูก่อนไหม

ค่ะคำถามคือทำไมต้องเป็นปลาจีน
ก็เป็นสูตรโบราณนะคะ

แต่มันเป็นปลาพันธุ์จีนค่ะ
มันหอมหวานอร่อยมันไม่ได้ว่าต้มจืดธรรมดา
คือมันมีความหวานมีความหอมแล้วก็มันมันมีความนัวอยู่ในนั้น อันนี้หอมหวานอร่อยของผมครับเปรี้ยวนิดนิดของบู
ต้มบ๊วย ต้มบ๊วย ต้มบ๊วย ตัดกับเนื้อปลาแล้วมันมันเข้ากันเข้ากัน
แซ่บมาก ได้กลิ่นแบบมะนาวความเปรี้ยวแบบกลมกล่อมมากเลยค่ะรสดี มาก ค่ะ
เราอยากคุยกับคุณแม่แป๋วแบบจริงจังแล้วล่ะค่ะ

เดี๋ยวเราขอไปคุยกับคุณแม่แป๋วจริงจังดีกว่าค่ะ

คุยเลย สิ ค่ะ

มีสาขาทั้งในกรุงเทพและต่างจังหวัดกว่าแปดสาขา
สร้างรายได้ปีละ สามร้อย ล้านบาท

ตั้งใจว่ามันจะใหญ่โตแบบนี้ไหมครับ

แค่คิดว่าให้มันมีให้ลูกน้องกิน
แล้วก็มีรายได้ช่วยสามีบ้างอะไรอย่างนี้ค่ะ

คือสามีทำประตูพวกโครงหลังคาเหล็ก

เริ่มต้นตอนนั้นมีกี่โต๊ะที่ร้านอะ
มีอยู่แค่สองสามโต๊ะเอง

มีสามหม้อก็คือสามเมนูที่เราเห็นเมื่อกี้เลย

เห็นว่าสามีตอนนั้นแบบรายได้ไม่มั่นคงใช่ไหมคะ
ขายประตูเหล็กค่ะทำประตูเหล็กอะค่ะ
แล้วก็ได้มาก็เป็นเช็คบ้าง

แล้วก็กว่าจะใช้ได้ก็เดือนนึงมั่งสองเดือนมั่ง
มันก็ยังต้องรออะไรอย่างนี้ค่ะ

แต่ว่าระหว่างที่คุณสามียังไม่ได้เงินรอบเดือนเนี่ย
ก็เอาเงินเราไปช่วยจุนเจือก่อน

วันแรกขายได้พันเจ็ดอะค่ะ

แล้วก็แม่แป๋วนี่มีฝีมือทางทำอาหารอยู่แล้วป่ะ

เพราะว่าเป็นเด็กขายผักอยู่ตลาด

แต่คุณแม่เป็นคนทำอาหารอร่อย

ทำขึ้นมาเอง ใช่ค่ะ เราเริ่มขึ้นมาเลย แต่เห็นว่าเปิดได้สามสี่วันมีอุปสรรคใหญ่มาก
ยังไงฮะค่ะก็พอดีมีมีรถเบนท

มากินแน่เลยลูกค้าร้าน

ค่ะก็เข้าใจว่าจะจะมาทาน

เออเนี่ยที่เนี่ยรู้ไหมว่าเป็นของใคร

ช่วงตั้งแต่เช้าถึงประมาณบ่ายสอง
เขาจะขายข้าวแกงขายก๋วยเตี๋ยวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ

ให้เรามาขายของยำยำข้าวต้มหน่อยได้ไหม

แล้วก็ก็ถามเขาว่าเออแล้วเจ้าของที่เนี่ยใคร
เขาบอกเออไม่รู้นะก็ขายมาหลายปีแล้ว
แต่ก็ไม่รู้ว่าใครเป็นเจ้าของ
เดี๋ยวนะเขาขายมาสามปีสี่ปี
ใช่แต่ว่าพอคุณแม่ขายได้สามวันอ่า
มาปั๊บ จากที่ฟรีกลายเป็นเขาคิดเท่าไหร่ครับ รถเบนซ์มาจอด

แล้วลูกค้าจะจดจำร้านเรายังไง
ก็ได้ยินลูกค้าคุยกับเพื่อน
เขาบอกหัวปลาหัวปลาช่องนนทรีย์อะ
แล้วจากร้านเป็นเพิงเนี่ยนะครับเริ่มใหญ่โตเริ่มเป็นร้านที่มาได้ยังไงครับแม่ ครั้งแรกเลยเนี่ยเราไปทำเช่าอยู่สามปี นะคะพอหมดสามปีปุ๊บเขาก็ ให้เราก็ไปทำสัญญาสามปี
คุณนายท่านเขาบอกว่าฉันจะให้เธอเปิดขยายขยาย
พอไม่ให้ขายเนี่ยเราก็เลยต้องจำจำใจเอา
คือประมาณว่าอยู่ในภาวะที่จำยอม
จำยอม จำยอม
ก็เลยต้องลงทุนเพิ่มเลยใช่ไหมคะ
ใช่ก็ขายมาแรกขายมาสามปี
ก็พอได้สักแปดแสนเก้าแสนก็มาลงหมดเลย

สุดท้ายพอขยายร้านใช้เงินแปดแสน

เราจะคุมอะไรยังไงคุณภาพแต่ละสาขา
เราจะต้องให้ให้ลูกน้องเนี่ยมาทำทำแล้วก็มาชิมอาหารแต่ละแต่ละสาขา

คุณแม่แป๋วนะคะจะแบบซีเรียสเรื่องรสชาติมาก
ใส่ใจมากแต่ก็เห็นว่ามีพลาดเหมือนกันใช่ไหมคะ

ก็มันก็ต้องมีบ้างอะแต่ให้มันน้อยที่สุดอะค่ะ
ต้มบ๊วยเนี่ยอย่างแรกแรกเราเลยอะ
หม้อหนึ่งเนี่ยเราจะใส่สี่เม็ดเรากินแล้วรู้สึกมันจะเปรี้ยวมากไปหน่อย

เราก็เลยให้ลดเหลือลดไปหนึ่งเม็ด
ก็เหลือสามเม็ดสามเม็ดครับยังไงเอ่ย
แต่คนทำเขาเข้าใจว่าให้ใส่หนึ่งเม็ด
พอแม่แป๋วมาชิมอุ้ยตกใจไหมฮะทำไมมันมันจืดจริงจริง

ต้องมาเข้าครัวดูว่าทำกันยังไงอะไรว่าเออ
การคุมรสชาติเนี่ยว่ายากแล้วนะครับ
สิ่งที่สำคัญที่ต้องคุมกันเข้มข้นมากมันคือเรื่องของวัตถุดิบ
อย่างเช่นมะนาวอย่างเงี้ยเราก็ต้องใช้เป็นมะนาวแป้น
เพราะมะนาวแป้นเนี่ยมันจะมีมีรสหอมของมะนาว
เห็นว่าเป็นมะนาวแป้นเมืองเพชรเท่านั้นด้วย
แล้วมะนาวแป้นอันอื่นไม่ได้เหรอคะ ไม่ได้ค่ะ
มะนาวอะเอามาเทียบมาวางกันจากที่นู่นที่นี่อะไรยังไง
บอกตรงผมก็ไม่รู้เพราะว่ามะนาวก็คือมะนาวสำหรับผม
คุณแม่แยกออกอะถามจริงอ่าแยกออกค่ะ
เพราะว่ามันจับอยู่เรื่อยอะค่ะทำมาตั้งแต่เด็ก
จับปุ๊บรู้มองปั๊บเห็นค่ะเฮ้ยเอาบอกตรงผมไม่เชื่อ

ตอนนี้มะนาวมาอยู่ตรงหน้าคุณแม่แป๋วแล้วค่ะ
แต่ว่ามีมะนาวแป้นเมืองเพชรอยู่แค่หนึ่งลูก
ลูกเดียว โอ้ยากนะลูกเดียว คุณแม่เลือกเลย เล็งเบอร์ไหน
ไหมหรือว่าเบอร์ไหนที่ไม่ใช่ อันไหนคะ เบอร์ไหนที่ว่าไม่ เอาแน่ ๆไม่เอาเลยไม่จับเลย เอออันนี้ใช่ไหมฮะ อันเนี้ยไม่ใช่แน่นอนค่ะ ไม่ใช่เลย ไม่จับเลยอ่าค่ะ เนี่ยมัน แป้นค่ะ หนึ่งสองนี่โอ้ โหน อกสายตาเลย ไม่จับเลยโอ้ คุณ แม่จับเบอร์สี่ ให้เปิดดูป้ายนะเบอร์สี่ เบอร์สี่เลยใช่ไหมคะแป้งแดงมะนาวแป้นเมืองเพชร โอ้ ต้องถามก่อนว่าคุณแม่ดูยังไงคะว่าเป็นมะนาวแป้นเมืองเพชร นั่นดิ มันจะแบนๆนะคะมันจะ ไม่กลมแบบนี้ ค่ะมันมันแบน ค่ะ ใช่นี่ อ๋อ หนึ่งกับสองมันกลมเลย อืมเออได้ความรู้แล้วคุณแม่ครับแล้วทำไม เราต้องใช้มะนาวชนิดนี้ด้วยล่ะ
เวลาเราบีบออกมามันน้ำมันจะเหมือนกับน้ำนม
แล้วก็มันจะข้นแล้วมันมีกลิ่นหอมของมะนาว

ในวัยเด็กแม่แป๋วนี่คืออ่านหนังสือไม่ออก
ช่วงกลางวันที่เด็กเขาไปเรียนหนังสือกันไม่ได้เรียน

แล้วทำไมเราถึงนึกจะแบบอยากจะเรียนนะคะ
ก็มันมันอ่านเขียนอะไรไม่ได้อะค่ะได้แต่ของที่เราขายอะ

ก็เลยต้องขอขอคุณแม่ไปเรียน

ครึ่ง เพราะโรงเรียนเขาเปิดประมาณ ครับ

ก็เรียนเลย ก็ ก็เรียนเลยโดยไม่ต้องไปเปลี่ยนเสื้อผ้า วิ่งเลย โอ้แล้วในยุคนั้นสมัยนั้นแล้วตอนนั้นคุณแม่ก็ยังเด็กๆอยู่
เนอะคือถ้าเราลองมองย้อนกลับไปในใน
เราที่เราเป็นเด็กเราก็ต้องไปเล่นกับเพื่อนไปหา
ทำนู่นทำนี่ทำนั่นบ้างแต่คุณแม่ไม่มีเวลาตรงนั้นเลย

เพราะว่าหลังจากหลังจากเราเรียน

ก็เลยต้องมาขายของเองเลย
เป็นคนที่ต้องแบกภาระตั้งแต่ในวัยเด็กแบบนี้เลยนะ

หลังจากนั้นพอคุณแม่เสีย
แล้วแม่แป๋วก็มาพบรักกับพ่อกริจ

แต่ไปเรียนนี่ก็ถือว่าได้อะไรดีกลับมา

ฉันไม่ค่อยได้เรียนเต็มที่นักลูกฉันทั้งสี่คนแม่แป๋วจัดการส่งไปเรียนเมืองนอกหมดเลยทั้งสี่คน
เพราะว่าเราไม่ได้เรียนนะคะ แล้วก็ให้ความรู้เขาแล้วก็อยากให้เขาเรียนได้ภาษาจีนด้วย ครับ
ตอนนั้นไปเรียนที่สิงคโปร์จบจากสิงคโปร์ ก็ไปนิวซีแลนด

แปลว่าเรื่องการศึกษาของลูกนี่แม่แป๋วให้ความสำคัญมากกัดฟัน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

คิดว่าน่าจะเป็นในเรื่องของเราผูกพันกับธุรกิจนี้มาตั้งแต่เกิด พอสักเจ็ดแปดขวบอ่านออกเขียนได้ปหนึ่งปสองอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็เริ่มจดอาหารรับออเดอร์ เช็คบิล อ่า ทั้งสี่ท่านมาช่วยนะฮะก็เป็นไปด้วยดีปกติ จนกระทั่งมาเจอวิกฤต โควิด ห้ามนั่งทานที่ร้าน ใช่ค่ะ โควิด ใช่ห้ามนั่งทานที่ร้าน
พอได้ประกาศปุ๊บก็ประชุมเลยค่ะ จะยังไงจะแบบปิดเลยหรือ Delivery ค่ะ ครับ ยอดขายลดลงสัก
กี่เปอร์เซ็นต์พอ จากร้อยเหลือยี่สิบ เหลือยี่สิบ เหลือยี่สิบ ลดแปดสิบค่ะ พอมาถึงตรงนี้เราก็ต้องคิดต่อยอดถูกไหม จะมาเปิดเป็นร้านอาหารอย่างเดียวเออ ค่ะ
มันมันก็อาจจะเหมือนว่าไม่ safe แล้วแล้วถ้าเกิดไปเจอกับวิกฤตที่มันหนักหนาสาหัสแตกลายธุรกิจ ต่อ ใช่

คือต่อยอดตัวพอโควิดมาเนี่ย
เราทำแบรนด์ใหม่ชื่อว่าติดตู้ค่ะ

คือเป็นอาหารแช่แข็ง
แต่ว่าเป็นอาหารแช่แข็งที่ที่เป็นของสดที่ยัง

คือโยนทั้งถุงเนี่ยไปละลายน้ำร้อนก็ได้
หรือว่าเวฟก็ได้แล้วเราไม่ได้ใส่สารกัน
เห็นนะคะมี อ๋อมีตัวอย่าง อันนี้คือแบรนด์ติดตู้นะคะ อาหารแช่แข็งนี่เลยทางนี้ แกงคั่วหอยขม เอออยาก มีมีตัวอย่างมาค่ะ อันนี้แกงคั่วหอยขม ใช่ค่ะ
อันนี้หอยขมเนี่ยเราล้างตัวต่อตัวเลยค่ะ เพราะ ย่างมัน อยู่ตรงนี้ ใช่ทราย มัน พริกแกงก็ทำเองนี่ จะมีหอยขม แยกออก มานะคะอย่างนี้
อย่างเงี้ยค่ะ ใช่ค่ะส่วนอันนี้ สะอาดแน่นอน
แดดเดียวค่ะ อันนี้หมูสะเต๊ะมีน้ำมีหมูสะเต๊ะ
จิ้มให้เรียบร้อยค่ะ คือคือทุกอย่างที่เอามาวางเนี่ยมันมันเหมือนว่า
แช่แข็งมาไว้แต่เวลาเอาไปทำกินยังไงนะ

โยนทั้งถุงเนี่ยเข้าน้ำร้อนได้เลย อ่า

แล้วมันจะเหมือนเราจะทำเองเหมือนไหมฮะเนี่ย
ใช่อันนี้อาจจะต้องพึ่งน้ำมันเยอะนิดนึง
ตอนที่แบบดีฟอสเสร็จเราก็ตอนทอดอะค่ะ

กระพงทอดลาดน้ำปลาอันนี้เอาไปลาดค่ะ

หรือว่าจะไปตามสาขาของหัวปลาก็ได้
เรียกว่าหัวปลาหม้อไฟนะคะไม่หยุดพัฒนาเลยนะคะ
มีแบรนด์ติดตู้และยังขยายไปเรื่องจัดเลี้ยงนอกสถานที่อีกใช่ไหมคะ

อีกแบรนด์หนึ่งใช่ค่ะที่แตกออกมาค่ะ

ก็ทั้งโต๊ะเนี้ยค่ะอยู่ที่อ่าใช่
ตัวนี้อยู่ที่สองพันแปดค่ะสองพันแปดแต่ว่าข้าวผัดเนี่ยจะมีสิบสิบถ้วย

ใช่แล้วก็ add on ขนมหวานอีกสามร้อย

เส้นนี้สามร้อยค่ะใช่จะไป

จัดได้ที่บ้านของลูกค้าเลยค่ะ
ประมาณห้าสิบเปอร์เซ็นต์เป็นอาหารของหัวปลา นะคะ ครับ
และอีกห้าสิบเปอร์เซ็นต์จะเป็นเหมือนอาหารไทย
มีอย่างเนี้ยอันนี้หัวปลาไม่มีเนื้อปูหล่นอ๋ออย่างเงี้ยค่ะใช่
อย่างเงี้ยไก่ซอสมะขามหัวปลาไม่มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ได้เห็นถึง
การแตกลายแต่ละสาขาของการทำธุรกิจเนอะคือเรามองภาพต่อไปของหัวปลา
หม้อไฟช่องนนทรียังไง สำหรับร้าน original อะค่ะจริงจริงมันเขา
เขามีตัวตนของเขาอยู่แล้วถ้ามีพื้นที่ลงได้ภายในกรุงเทพเพิ่มเติม
อืมก็จะไปครับประมาณเนี้ยค่ะอันนี้คือของหัวปลา
เนยแอบรู้มาสายมูอย่างเราต้องรู้ค่ะ
บอกว่าโลโก้ของที่ร้านนะคะมีที่มาที่ไปด้วยนะจริงจริงหม้อไฟมาจากเมืองจีน
เพราะฉะนั้นเป็นศาสตร์คนจีนจะมีเหรียญจีนนะคะเห็นไหม
กลมๆสองสองกลมอะมันจะเป็นเหมือนเหรียญเงินเหรียญทองเงี้ยค่ะ
แล้วก็มีดาวห้าดาว ใช่ห้าดวงเหมือนเลเวลของเราอะค่ะ ไอ้ดาวห้าดาว
ก็เหมือนห้าดาว ใช่ค่ะแล้วก็มีไฟชุดช่วงชัชวาล ระดับห้าดาว
เป็นควันพุ่งขึ้นมาทำให้เราเสริมพลังอย่างเงี้ยค่ะ
มีฐานด้วย ข้างล่างอะค่ะเป็นเส้นฐาน เราจะต้องทำใหญ่กว่าหม้ออะค่ะ ครับ
ให้ดูมั่นคงแข็งแรง ใช่ค่ะฐานหลังบ้านเรามั่นคงแข็งแรง
เรียกว่าทุกเม็ดเอาทุกเม็ดจริง เด็ดจริงค่ะ
ถามแม่แป๋วนะฮะเริ่มจากวันแรกที่เริ่มมีสามหม้อมาวันนี้เป็นธุรกิจยักษ์ใหญ่
กว่าสามร้อยล้านบาทต่อปีคิดว่าที่เราเติบโตมาได้ถึงจุดนี้เป็นเพราะอะไรครับแม่
ความมุ่งมั่นมากกว่าค่ะเราจะต้องทำทำเพื่อให้ชีวิตเราดีขึ้น
มีคำสอนอะไรของคุณแม่แป๋วไหมที่เราฟังแล้วโอ้โหมันใช่
เราต้องจำมาใช้บริหารต่อไป คนที่จะทานหรือคนที่จะกินใน
ในธุรกิจของเราทำให้เหมือนเป็นคนในครอบครัวทาน
รักเขาเหมือนคนในครอบครัวใช่ใช่ไม่ว่าจะแต่ละอันที่ออกไปหรือทำ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าถ้าเราใส่ใจกับคนในครอบครัวขนาดไหน
เราก็ควรจะใส่ใจกับลูกค้าขนาดนั้น
เมื่อกี้คุณปาบอกว่าค่อนข้างแบบอยู่เมืองนอกเนอะห่างกัน
ก็เลยอยากจะให้แบบคุณปลาพูดถึงคุณแม่หน่อยค่ะ คุณแม่เหรอ?
ครับ คุณแม่คุณแม่เป็นผู้หญิงอดทนมากคนหนึ่งด้วยวัยเราอะ
เราเรามาเราก็สบายแล้วเนอะใช่ไหมคะทีเนี้ยเราเราไม่ได้ผ่านความลำบาก
ความยากลำบากตรงตรงจุดนั้นมาเสมอเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณพ่อคุณแม่จะ
เวลาเรานั่งกินข้าวหรือนั่งคุยกันเขาก็จะมีมีโอกาสหลายครั้งที่ท่านจะเล่าเรื่องความหลัง
ให้ให้เราฟังให้เราเหมือนปลูกฝังเข้าไปในจิตใจของเราอะค่ะ
ว่าเขาลำบากแค่ไหน อย่าอย่าสุรุยสุร่ายนะ ครับ อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นคุณแม่ก็เป็นตัวอย่างที่ดีสำหรับสำหรับปลาค่ะ
ใช่ อืมน่ารักมาก
คุณแม่ล่ะครับมีอะไรอยากจะบอกคุณลูกไหมก็อยากจะบอกเรื่องอาหาร
เพราะว่าอาหารเนี่ยเราทานยังไงเราก็ต้องต้องปฏิบัติกับลูกค้าอย่างนั้น
ครับ เพราะว่าการกินเนี่ย คนกินเนี่ยจะรู้เลยว่าอาหารที่ทานเข้าไปเนี่ย
มีคุณภาพหรือเปล่า มีมาตรฐาน นี่ เรียกว่าเรากินยังไงก็
จากจะได้ข้อคิดทางธุรกิจกับแรงบันดาลใจกำลังใจนะฮะ
อีกอย่างที่แน่นอนเลย หิวแน่นอนครับ ใช่ ค่ะ

ส่วนที่โคราชก็จะเป็นสามแยกปาก
ค่ะแล้วก็ Terminal ยี่สิบเอ็ด โคราชค่ะ โอ้โหสะดวกที่ไหนก็ไปที่นั่น
ใช่ค่ะครับผมแล้วถ้าไปทานก็แจ้งหน้าร้านว่าดูรายการเศรษฐีป้ายแดงมา
ได้ สิบ เปอร์เซ็นต์ ค่ะ สิบเปอร์เซ็นต์ทั้งเดือนมีนา โอ้ ได้ได้ได้แล้ว มีส่วนลดให้ด้วย อ่า เอา
คุณผู้ชมฮะสำหรับวันนี้นะครับผมว่าเราได้ข้อคิดดีเยอะแยะมากมายเลยนะครับ
โดยเฉพาะเรื่องของความอดทนความมุ่งมั่น ที่สำคัญนะคะอย่าประมาทกับความสำเร็จที่จะเกิดขึ้นนะคะ
ถึงแม้วันนี้นะคะหัวปลาหม้อไฟช่องนนทรีเนี่ยจะประสบความสำเร็จแล้วนะคะ
แต่เขาก็ไม่หยุดพัฒนาต่อเนื่องเลยค่ะ ครับและเป็นอีกหนึ่งต้นแบบของเศรษฐีเมืองไทยเนี่ย
ทำให้เรารู้ว่าความสำเร็จนั้นไม่ได้มาง่ายนะครับวันนี้ขอบคุณแขกรับเชิญทุกคนมากนะครับ
ขอบคุณทั้งสองท่านครับ ยินดีค่ะ
แน่ครับว่าเศรษฐีคนต่อไปอาจจะเป็นคุณ ติดตามเรานะคะ ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลาดีสี่โมงเย็น
กับรายการเศรษฐีป้ายแดง ดูก่อนรวยก่อนครับวันนี้เราทุกคนขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีครับ
ปลาจีนพูดไทยได้ไหมฮะ ปลามันจะพูดแบบ

กลมกล่อมมากเลยค่ะรสดีมาก เดี๋ยวผมชวนคุยได้ไหมฮะ
ตอนนี้ใครใครตอนนี้ใครพูดไปก่อนก็ได้ค่ะ